อีกหนึ่งเหตุการณ์ไปต่อที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
มีการนำกำลังเข้าไปทลายโรงรับจำนำรถเถื่อนนะครับ
มีรถกว่าแปดสิบแปดคันมูลค่ากว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
ที่สำคัญคิดดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดซะด้วยนะครับ
ผลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้ม

นำกำลังตำรวจสพแสนศุกร์เข้าไปตรวจค้นกระดังแห่งนี้
ไม่มีเลขที่โอ้โหเข้าไปนี่มันยังกับโรงงานผลิตรถยนต์นะคุณผู้ชม
อยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลเหมืองอำเภอเมืองที่ชนบุรี
เนื่องจากว่าชาวบ้านเขาแจ้งว่าที่นี่มันมีการรับจำนำรถยนต์แบบผิดกฎหมาย

นามสมมุติชื่อว่าคุณพลอยนะฮะแล้วก็ระหว่างเข้าไปตรวจค้นเนี่ย
คนชื่อพลอยไหวตัวทันหลบหนีไปแล้วนะฮะจุดนี้เป็นจุดที่ซุกซ่อนรถยนต์ที่รับจำนำมา
มีกระบะสามสิบเก้าคันรถเก๋งสี่สิบห้าคันรถอเนกประสงค์สี่คันนะฮะแล้วก็รถยนต์ที่ยึดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแปดสิบแปดคัน
มูลค่าก็ประมาณสักหนึ่งร้อยล้านได้นะฮะส่วนจุดที่สองเป็นบ้านบนถนนบางแสนอ่างศิลาตะบนแสนศุกร์นะตั้งเป็นสำนักงาน

จากการรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
พบว่าการกระทำดังกล่าวมีความผิดแน่นอน
ก็คือการจัดตั้งโรงรับจำนำโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละสิบต่อเดือน

หาแหล่งซุกซ่อนรถยนต์เพิ่มเติม
แล้วก็ไปสอบสวนหากลุ่มในทุนด้วย

พรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินต่อไปครับ